คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
แทบจะทุกพื้นที่เลยต้องบอกว่าส่งกำลังใจให้แก่กันและกันสู้ชีวิตกันมาก
โอ้โหบางวันนี้กว่าจะเดินทางถึงบ้านใช้เวลาหนักหนาเหลือเกินเนาะ
เหนื่อยงานไม่เท่าไหร่เหนื่อยใจกับการเดินทางนี่แหละค่ะ
ได้แต่บอกกับทุกคนว่าสู้นะแม้ชีวิตจะสู้กลับบ้างก็ตาม
มีอะไรอยากถามอยากคุยอยากเล่าสู่กันฟังส่งเรื่องราวมาได้ก่อนเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเลือกมาเอามาคุยกันตรงนี้แหละค่ะ
พื้นที่เล็กที่เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใครกัน
สู้ฝนก็ไปทางหนึ่งสู้กับเรื่องของพลังใจก็ไปอีกทางหนึ่งนะคะ
ลองมาดูคำถามในวันนี้กันนะอันนี้ถามมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อย
ปลานะคะปลามีปัญหาหนักใจไม่รู้จะเลือกทางไหน
อยากขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยรบกวนด้วยนะคะ
ปลากับแฟนคบกันมาสิบสามปีโอ้นานนะครอบครัวปลารับรู้ว่าเราคบและอยู่ด้วยกันแล้ว
ด้วยความที่เราเป็นคนง่ายคบกันไปแบบเรื่อยไม่เร่งรัดในการสร้างครอบครัว
ก็เลยทำให้เราไม่เคยพูดถึงเรื่องแต่งงานกันเลยมีแค่วางแพลนไว้ว่า
อะอีกสัก สามสี่ ปีเราจะกู้ซื้อบ้านร่วมกัน เดี๋ยวนะน้องปลา
คบกันมาสิบสามปีและบอกว่าอีก สามสี่ ปีเราจะกู้ซื้อบ้านร่วมกัน
แปลว่าเราก็จะคบกันไปแบบนี้เพิ่มเข้าไปอีกจาก สิบสาม บวก สาม บวก สี่
ก็จะเป็นอีกสิบเจ็ดปีโอ้ ยาวไปเปล่าคือที่พูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
ความสัมพันธ์ของคน อืม บางทีก็เลื่อยเฉื่อยไม่ได้เหมือนกันนะ
เข้าใจแหละว่าสำคัญสุดคือเราก็ยังรักกันดีในวันนี้
แต่บางทีเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าในอนาคตข้างหน้า
เรายังมีกันและกันในแพลนของเราหรือเปล่า
กลัวว่าน้องจะใช้เวลาเรื่อยเฉื่อยจนเกินไปอันนี้มุมพี่อ้อยนะ
คราวนี้เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาปลากลับบ้านต่างจังหวัด
ถือโอกาสพาแฟนไปด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
แฟนปลาเคยไปส่งที่บ้านแล้วสามครั้งแต่การชวนแฟนไปครั้งนี้
ปลาคิดว่าปลาตัดสินใจผิดเพราะมันเป็นวันรวมญาติ
พอญาติเจอหน้าเขาก็รุมถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน
เมื่อไหร่จะมีลูกซื้อบ้านหรือยังและอีกหลายคำพูดของญาติ
มันเลยเป็นการจุดประเด็นให้กับพ่อแม่เรียกปลาและแฟนเข้าไปคุย
เชื่อไหมว่าไม่เกี่ยวกับญาติจริงคุณพ่อคุณแม่อาจจะแอบคิด
ในมุมของตัวเองไว้แล้วบ้างเหมือนกันนะคะอุ้ยลูกสาวไปอยู่กับผู้ชายมาตั้งสิบสามปีแล้วนะ
พ่อแม่ปลาบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วทำไมไม่แต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวสักที
อย่างน้อยเห็นแก่หน้าพ่อแม่บ้างคำพูดของพ่อแม่ทำให้สีหน้าแฟนดูเปลี่ยนไปเลยค่ะ
เขาเครียดแต่ก็ตอบรับพ่อแม่ว่าเขาจะไปคิดดู
หลังจากคุยกับพ่อแม่เราไม่คุยเรื่องนี้กันอีกเลย
ผ่านไปสองเดือน แฟนก็มาบอกว่า พ่อแม่ปลาโทรหาเขา
บอกว่าไปดูเลิกมาให้แล้วนะพระบอกว่าถ้าจะแต่งให้แต่งปีนี้เลย
ถ้าผ่านปีนี้ไปก็จะไม่มีเลิกไปยาวอีกสามปี
เรารับรู้ถึงความเครียดของเขา ก็ได้แต่บอกว่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพ่อแม่เราเองซึ่งพอปลาไปคุย
พ่อแม่ก็บอกว่าเขาอายนะอยู่กินกันโดยไม่แต่งงาน
ซึ่งปลาก็อธิบายไปว่าเราไม่รีบ หลังจากนั้นพ่อแม่ปลากลับโทรไปกดดันแฟนแทน
ในที่สุดเขาก็ไปคุยกับผู้ใหญ่ทางฝั่งเขาแล้วก็พาผู้ใหญ่ไปสู่ขอปลากับพ่อแม่
ซึ่งเลิกแต่งงานของเราก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะพี่อ้อย
เรื่องสินสอดพ่อแม่ปลาบอกว่าสะดวกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่พ่อแม่อยากให้จัดงานที่โรงแรมนะ
เพราะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่หน่อยแฟนปลาก็ตอบตกลงไม่ได้ค้านอะไร
ตลอดช่วงเวลาที่เตรียมงาน ทั้งการจองโรงแรม เลือกของชำร่วย
หรือแม้กระทั่งจองชุดแต่งงานทุกอย่างปลาแทบจะตัดสินใจเองทั้งหมด
ไม่ช่วยปลาตัดสินใจเลยปลาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไปของแฟน
และตั้งแต่เราตัดสินใจจะแต่งงานกันแฟนดูไม่เหมือนเดิมพูดน้อยลงดูไม่มีความสุข
ให้เขาช่วยตัดสินใจอะไรเขาพูดแค่ว่าปลาชอบแบบไหนก็เลือกเลย
บางครั้งก็ตอบว่าให้ลองไปปรึกษาพ่อแม่ดูแล้วกัน
เวลาปลาถามว่าจะเชิญใครมาบ้างเขาก็บอกปัดๆว่าฝั่งเขาขอแค่สองสามโต๊ะพอ
เพราะพ่อแม่เขาเสียหมดแล้วคงชวนแค่ญาติผู้ใหญ่ไม่กี่คนกับเพื่อนสนิทเท่านั้น
ปลายอมรับว่าหงุดหงิดและนอยมากเราเริ่มมีปากเสียงกันในเรื่องนี้
จนปลาเองทนไม่ไหวจับเข่าคุยกับเขา แฟนก็เริ่มระบายออกมาว่าความจริงแล้วเนี่ย
เขายังไม่พร้อมจะจัดงานแต่งงานเขาอยากซื้อบ้านซื้อรถสร้างความมั่นคงก่อนแล้วค่อยแต่ง
แต่เพราะว่าหลายๆคำพูดของพ่อแม่ปลาฟังดูเหมือนแฟนไม่ให้เกียรติทางบ้านปลา
มันทำให้เขาไม่กล้าปฏิเสธเขาคิดมากทุกวันคิดไปถึงว่าถ้าแต่งงานและพ่อแม่ปลาคงเร่งให้มีลูก
เร่งให้มีบ้านเร่งให้มีรถแน่ๆเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขามีความสุขนะที่ได้คบกับเรา
แต่ตอนนี้มีแต่ความอึดอัด ปลาเลยถามเขาว่าในอนาคตของเขาคิดภาพไว้ยังไง
เขาบอกว่าตอนนี้เขามองภาพไม่ออกเขาแค่รู้สึกเหมือนโดนบีบบังคับทุกทาง
จนตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าอนาคตของเขากับเราจะไปกันรอดไหม
คำพูดของเขาทำเอาปลาเสียใจมากค่ะ ปลาก็เลยประชดไปว่างานยกเลิกงานแต่งไหม
เขาตอบกลับมาว่าทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้เขาอยากยกเลิกงานเดี๋ยวนี้เลย
เจ็บจังเลยค่ะพี่อ้อยคะ มันเหมือนเขาไม่รักปลาเลย เขาดูไม่อยากแต่งงานกับปลาจริงๆด้วย
ตอนนี้ปลาเลยมีความคิดว่าควรจะยกเลิกงานแต่งงานดีไหม
ถ้ายกเลิกงานแล้วปลาต้องเลิกกับเขาไหมแล้วปลาจะบอกพ่อแม่ยังไง
พ่อแม่ปลาจะรู้สึกยังไงแล้วต่อจากนี้จะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันไหวไหม
ตอนนี้ปลามืดไปหมดทุกด้าน ยิ่งนาน แฟนยิ่งแปลกๆ แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่อยากแต่งงานขึ้นเรื่อย
อ้อยว่าปลาควรทำยังไงดีคะเวลาก็กระชั้นเข้ามาแล้วปลาหาทางออกในเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ
น้องปลาตั้งสติก่อน ตอนนี้ไม่ว่าจะคิดมุมไหน พี่ก็เข้าใจไปซะหมดนะ
มุมพ่อแม่ของน้องพี่ก็เข้าใจท่านนะลูกสาวไปอยู่บ้านผู้ชายตั้งกี่สิบปีแล้วคะน้องคะ
อย่างน้อยก็สิบสามปีแล้วแบบที่ยังไม่ได้แต่งงาน
ใครถามท่านท่านจะรู้สึกยังไง เพราะเอาจริงๆแฟนเราเองก็ไม่เคยคิดที่จะให้เกียรติท่านจริงๆแหละ
โดยการพูดถึงอนาคตสักนิดนึงนะว่าแหมตอนนี้ลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ก็ไปอยู่ที่บ้านผมแล้ว
ผมอยากจะขออนุญาตอย่างเป็นทางการ หรือเอาจริงๆ จะว่าไปนะ งานแต่งงานน่ะ
ไม่ใช่งานของคนสองคนหรอกเราทำเพื่อให้เกียรติพ่อแม่มากกว่า
พ่อแม่ที่ทำให้มีแฟนคนนี้สร้างแฟนคนนี้มาให้เรารักไง
คราวนี้เรื่องแบบนี้มันควรคุยกันตั้งนานแล้วค่ะ
หลายครั้งพี่จะเตือนน้องเสมอนะจะไปอยู่ก่อนแต่งก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่ต้องยอมรับให้ได้นะคะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะคิดได้ว่า
แต่งไม่แต่งไม่เห็นต่างเลยจะเสียเงินทำไม
มีคำถามมากมายที่เคยมาถามพี่อ้อยพี่ฉอดทำยังไงให้เขาจัดพิธีสักทีอะคะพี่
โหยากอะค่ะ เพราะถามว่าตอนนี้มันต่างกันตรงไหนล่ะ
ก็เป็นภรรยาของเขาแล้วจะเอาอะไรอีก คราวนี้ฝั่งแฟน
เขาบอกว่ายังไม่พร้อมอยากสร้างบ้านสร้างฐานะก่อน
แต่เนี่ยคบกันมาสิบสามปีแล้วนะ เราสามารถรักกันไป
สร้างฐานะด้วยกันไปไม่ได้เหรอ กว่าจะมีพร้อมต้องรออีกกี่ปีคะ
ตอนนี้สิบสามปีถ้าเขาบอกว่ากว่าจะพร้อมมีบ้านมีรถ
รออีกอย่างต่ำสิบปีโอ้ถึงตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เราจะรอไหวไหม
หรือแม้แต่ตัวน้องเอง อยากมีลูก ร่างกายเราจะพร้อมพอในการมีลูกอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า
เข้าใจนะคะว่าเราควรอยู่กับปัจจุบันแต่วันหน้าหรืออนาคต
ควรมีเส้นบางให้ได้เห็นบ้างว่าอนาคตของกันและกัน
เรามีเธอและเธอก็มีเราอยู่ในอนาคตนั้น ถึงได้บอกไงคะว่าเข้าใจทุกฝ่าย
เรื่องต้องสื่อสารกันไม่ใช่เงียบจนคุณพ่อคุณแม่ต้องเฝ้าจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง
กลายเป็นแรงกดดันให้เป็นแบบนี้ ตอนนี้พี่ว่าปลากับแฟนต้องคุยกันอีกรอบละ
คือมันไม่นับเรื่องงานแต่งหรือไม่แต่งอะนะแต่ถามจริงๆเรายังรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า
หรือจริงแล้วเราเองก็ยังไม่เคยมั่นใจด้วยซ้ำว่าที่เป็นอยู่เนี่ยเราคือคู่ชีวิตจริง
หรืออยู่เพราะผูกพันหรือเคยชิน เรารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อแบบจับมือกันแน่น
เข้าไปคุยเข้าไปสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่แบบแมนว่าเรารู้สึกยังไงและวางแผนอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
การมีบ้านมีรถไม่ได้การันตีความมั่นคงอะไรเท่ากับใจของคนสองคนนะคะปลาคิดดีๆ
คือพี่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาอาจจะมีแรงกดดันจากพ่อแม่เรา
แต่พอมองอีกมุมหนึ่ง หลายๆครั้งโจทย์จากพ่อแม่คือโจทย์แห่งการวัดใจ ว่าในที่สุดแล้ว เขามั่นคงหรือเขาจริงจังกับเราขนาดไหน
ถามความรู้สึกของคนสองคนก่อนละกัน ถามเขาด้วยว่าในที่สุดเขาอยากให้เป็นยังไงหรอ
ในปัญหาของเราวันนี้ ไม่อยากแต่งเพราะไม่มีเงิน หรือปัญหาจริงๆคืออะไรกันแน่ ต้องเปิดใจคุยกันแล้วล่ะค่ะ
พ่อแม่ไม่ใช่คนละทีมกับเรานะ ถ้าเราคิดแก้ปัญหาของเราแล้ว แล้วเสร็จปั๊บเอาไปคุยกับท่าน
งานแต่งงานไม่ต้องใหญ่ก็ได้วันนี้แค่ไหนก่อนจัดงานเล็กๆในครอบครัวแล้ววันหนึ่งที่พร้อมกว่านี้ค่อยจัดงานใหญ่ไหวไหม
โลกมันไม่ได้มีแค่สองด้านนะคะ คือถ้าไม่ขาวก็ต้องดำไปเลย ไม่แต่งก็เลิก เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้น
บางทีงานแต่งไม่ได้ทำให้เราเลิกกัน แต่การถูกกดดันเรื่องงานแต่งเป็นโจทย์บางอย่างที่ทำให้เรารู้และชัดเจนขึ้นว่า
ตกลงแฟนของเราเขายังไงกันแน่นะพี่อ้อยถึงได้พูดบ่อยๆไงคะเจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนไม่ใช่ปล่อยชิล
ก็ปล่อยกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปจนไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้ามันมีอุปสรรคให้ชีวิตได้สะดุดบ้างเขามีวิธีในการรับมือกับปัญหานี้ยังไง
ใช้วิธีการหนีแล้วก็ดึงดึงเวลาไปเรื่อยๆแบบนี้หรือเปล่า เราชนกับปัญหาร่วมกันไหมหรือพร้อมจะปล่อยมือกันทุกครั้งเมื่อเจอเรื่องยาก
ไม่เอาละไม่เอาละงั้นเลิกเลิกเลิกเลิกงั้นไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่ง คู่ชีวิตไม่ใช่แค่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ข้างกันนะคะแต่คือคนที่พร้อมจะลุยไปข้างหน้าด้วยกันสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันหัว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

ปีที่ดึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไว้ข้างๆเรา เราไม่คิด
ทำอะไรให้เขาสักหน่อยหรือนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องปิดบังความ
คิดเห็นซึ่งกันและกันหรือเธอต้องคิดแบบฉันเท่านั้นถึงจะ
ถูกต้องพี่อ้อยว่าอันนี้เรายอมรับความต่างนะเรามีสิทธิ์สงสัย
ได้แค่สงสัยพูดคุยกันอธิบายมีอะไรคุยกันและมีอะไรรับฟังกัน
อย่าเพิ่งถึงขั้นคิดว่า งั้นยกเลิกงานแต่งแล้วกัน น้องชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนี้นะคะ แค่
เรื่องนี้เรายังสามารถจะแก้ปัญหาลวกๆแบบนี้ได้
และต่อไปอนาคตข้างหน้าถ้าอยู่เป็นคู่ชีวิตด้วยกัน
มันจะรอดไหมคำว่าจะรอดไหมไม่ได้เกี่ยวกับว่า
จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่ก็มากดดันให้มีลูก

หรือคนสองคนคุยกันไหมล่ะว่าอนาคตวางแผนครอบครัวกันยังไง
หรือใช้ชีวิตเป็นวันสู้ไปเป็นวัน
โดยไม่เคยคิดเลยว่าอนาคตเราจะมีกันและกันได้ยืนยาวขนาดไหน
คิดดูดีๆปลาคุยกับตัวเองก่อน
คุยกับตัวเองให้ตกตะกอนค่อยไปคุยกับเขา
ไม่ได้อยู่ที่ยกเลิกงานแต่งไหม

แต่ปัญหาคือตอนนี้งานแต่ง
คือเครื่องมือในการวัดใจว่า
ผู้ชายคนนี้รักเราอย่างจริงจังจริงใจมั่นคง
และพร้อมจะแก้ปัญหาด้วยกันหรือเปล่า

ถ้าอยู่ใกล้คงจะมีโอกาสได้กอดน้องแน่น

เพราะมันไม่ใช่แค่พ่อแม่อยากให้มีงานแต่ง

มันก็ยากที่จะไม่คิดนะทำไมอะ
งานแต่งเล็กก็ได้ไง
หรือเธอได้เป็นคนที่ออกแอคชั่นเรื่องนี้สักหน่อยดีไหม
มันไม่ใช่แค่ก็ฉันอยากแต่งงานเธอก็ไปจัดการแล้วกัน

ไม่ใช่ค่ะ งานของเราคือเราร่วมกันจัดงาน
ไม่ใช่เธอเดินเข้ามาประกอบร่างในวันแต่งงานแล้วจบ

ชีวิตหลังแต่งงานคืออีกเรื่องหนึ่ง
ทั้งหมดต้องมีวัตถุดิบที่ชื่อว่าใจของคนสองคน
นี่แหละคือสิ่งที่จะสามารถสร้างครอบครัวได้ในอนาคต
งานแต่งงานมันมาหลังคนสองคนที่รักกันมากพอ
ตื่นมาทุกเช้าและเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
ว่าใครก็ตามมีความคิดเห็นอื่นใดที่อยากแสดงความคิดเห็น

พื้นที่เล็กตรงนี้ที่เราจะได้ฟังกันเรื่อยแบบนี้นะคะ
สามารถฟังกันได้ในไทยรัฐออนไลน์ค่ะทั้ง

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร